เป็นควายแคะครับผมที่จังหวัดสกลนคร
ควายแค่ตัวเล็กนะครับราคาหลายแสนเลยทีเดียวนะครับ
ควายแคะตัวนี้นะครับอยู่ที่พอรุ่งเรืองฟาร์มบ้านน้องหอย
ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองสกลนคร

เป็นเจ้าของนะครับอายุแค่สามสิบสี่ปีแต่ว่าเป็นคนรักควาย

ค่อยนี่แหละครับเจ้าคำแพงนะครับ
นายจิรเดชเล่าว่าคำแพงเป็นควายพันธุ์แท้

เนื่องจากมีการผสมพันธุ์แบบเลือดชิดพ่อ
หรือแม่ควายผสมพันธ์กับลูกตัวเอง

ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการผสมแบบเลือดชิดก็ตาม

นายจิรเดชได้ซื้อคำแพงมาเลี้ยงไว้ราคาหลักแสนบาท เพราะเป็นของแปลกและชื่นชอบขนาดเล็ก
ย่อส่วนของกำแพงโดยมีคนมาขอซื้อต่อราคา
พุ่งไปหลายแสนบาทแล้วครับ แต่ยังไม่อยากขายต่อ ค่ะ
คำแพงคำแพงนะครับควายแพ้ตัวนี้นะครับ
อยู่ที่พามอยู่ที่ขออนุญาตพูดผิดนะฮะ
อยู่ที่ฟาร์มครับยังมีวัวแคละอีกสองตัว
ใช่ แล้วมีควายเตี้ยอีกสองตัว
โอ้โหคุณนี่คือทุกตัวเลยนะสูงไม่เกินหนึ่งเมตรเหมือนกันหมดเลย
เจ้าของบอกไงชอบก็เลยไปหาซื้อมา
ทั้งควายแคระนะวัวแคระนะควายเตี้ยนะทั้งหมดเลย
ไปหาเลี้ยงมาแบบนี้แล้วก็ตั้งใจด้วยนะคะ
ว่าจะเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป
ผมว่านะพอออกข่าวไปเดี๋ยวชาวบ้านจะแห่ไป

วันนี้ที่เท่าไหร่แล้วนะสิบสองแล้วใช่ไหม

เพราะว่าวันจันทร์ก็หยุดยาวด้วย
น่ารักดีนะ มันตัวแบบมินิดูจิ๋วๆหน่อย ค่ะ น่ารักดี ครับ วันหยุดคนจะไปเยอะ